ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นแม่ลูกอ่อนนะฮะแล้วเธอก็ไปติดหนี้ของวงแชร์เป็นเงินแปดหมื่นนะครับ
สุดท้ายเนี่ยถูกคนมายิงถล่มบ้านนะครับบอกว่ากระสุนเนี่ยเฉียวหัวลูกไปเลยนะฮะ
ลูกอายุสี่ขวบนี่เกือบจะเสียชีวิตนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
แบบรัวนะครับสิบสองนัดนะครับ
ตีห้ากว่าเช้ามืดวันนี้นะครับ กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ
มีจักรยานยนต์มาสามคันนะครับขี่เข้ามาในหมู่บ้าน เปิดไฟสูงนะขี่ตามกันไป

ว่าหนึ่งในจักรยานยนต์ทั้งสามคันเนี่ยมีอยู่คันหนึ่งมีผู้หญิง
นาฬิกาสามสิบหกนาทีที่ขี่เข้ามานะครับแล้วห้านาฬิกาสี่สิบนาทีอีก
นาทีให้หลัง เสียงปืนดังขึ้นรัวๆสิบสองนัดนะครับ หลังสิ้น
เสียงปืนคนร้ายก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านไป
มีอีกคันหนึ่งที่ขี่ตามท้ายนะครับทำหมวกกันน็อกร่วง อ่าแล้วต้อง

แล้วนี่จังหวะตรงนี้นะฮะหมวกกันน็อกร่วงนะครับ แล้วทีนี้
นี่ทางคนในบ้านเขาเดินออกมาดูกันนะครับทีแรกจะมาเก็บ
ก็เลยไม่เก็บดีกว่า รีบขี่รถตามเพื่อนไปเลย นี่ฮะเช้ามืดวันนี้นะ

คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับเพื่อขอความช่วยเหลือด้วย
นะครับชื่อปลานะอายุยี่สิบห้าปีนะครับเป็นหญิงสาวนะครับนี่เหตุ
การที่หน้าบ้านของเธอนะฮะเธอบอกว่าถูกยิงถล่มบ้านบ้านอยู่
อยู่คันหนึ่งรอยกระสุนเต็มเลยนี่ฮะเธอบอกว่ากระสุนเฉียดลูก
สาวไปนิดเดียวลูกสาวอายุสี่ขวบสงสัยว่าน่าจะเป็นเจ้าหนี้ที่
เธอติดหนี้อยู่แปดหมื่น เพิ่งผ่อนไปเมื่อวานห้าพันนะ เช้าวันนี้มัน
มาสาดกระสุนใส่เลย โอ้โหไม่ให้เวลาใช้กันเลยเหรอ เมื่อวานก็เพิ่ง ค่ะ
ผ่อนไปห้าพันหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความนะครับที่สอนอดอนเมือง
ครับตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ไปเจอหลักฐานเป็น
ปลอกกระสุน เก็บได้มาสิบเอ็ดปลอกด้วยกัน นี่วันนี้เธอไปแจ้งความละ
เพราะตอนที่ยิงเข้ามากระสุนเนี่ยโอ้โหมันเฉียวหัวลูกสาวไปเลย ค่ะ
ปลาบอกว่าอย่างนี้ฮะวันนี้ที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับเธอ
บอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากเธอเนี่ย ไปเจอวงแชร์ที่เขาเปิด
ปลาไม่ได้เล่นแต่ปลาเนี่ยแนะนำให้เพื่อนชื่อโต๊ยอ่าให้โต๊ยเนี่ย
เล่น โต๊ยนี่เล่นไปสิบแปดมือเลยนะฮะ นี่นะ ขณะเดียวกันโต๊ยก็ไป
ชวนคิงมาอีกคนนึง สุดท้ายเนี่ยไปไปมามาวงแชร์มันล้ม ทำให้ ค่ะ
ตัวคิงเนี่ยเขาสูญเงินไปแปดหมื่นตัวปลาเองเนี่ยปลาไม่ได้
เล่นอะไรเลยปลาบอกแต่ปลาเอาในฐานะคนชวนนะส่วนบงส่วน
แบ่งตอนเขาเปียร์เขาเล่นอะไรกันปลาปลาก็ไม่ได้แต่ในฐานะ
คนชวนปลาบอกเดี๋ยวปลาชดใช้ให้ก็ได้ที่ว่าคิงศูนย์ไป
หมื่นเนี่ยนะอย่างเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจ่ายให้ไปก่อนห้าพันบาท
เธอโทรมาเลยนะโทรมาทางไลน์บอกให้ออกมานอกบ้านหน่อยอยาก
จะเจรจาเรื่องเงินค่าแชร์แต่ปลาบอกปลาไม่ออกก็มันไม่ใช่
เวลาที่จะออก เช้ามืดอย่างนี้ยังมืดอยู่เลยเธอบอกเธอไม่ ค่ะ
ออกหลังจากวางหูก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดกระสุน
เหมือนกับตั้งใจยิงใส่รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านแต่
กระสุนเนี่ยมันทะลุผนังบ้านเลยนะจากรถยนต์เนี่ยกระจก
รถยนต์มาทะลุผนังบ้านแล้วมีนัดหนึ่งทะลุบานเกร็ด ไป
โดนเพดานห้องแล้วกระสุนเนี่ยมันร่วงลงมาเฉียดหัวลูกสาวอายุ
ขวบไปนิดเดียว ตอนนั้นลูกสาวเนี่ยกำลังวิ่งมาหาเพราะว่า
ลูกสาวเนี่ยนอนอยู่กับยายอีกห้องนึงได้ยินเสียงปืนก็ตกใจจะวิ่ง
มาหาแม่ที่ห้อง หลังจากนั้นหลังจากสิ้นเสียงปืน ปลาบอกว่า
โต๊ยไลน์มาหา ถามว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า แล้วโต๊ยเนี่ยอ้างว่าตอน
ที่เกิดเหตุยิงเนี่ยโต๊ยกับแม่ก็มาด้วยโดนคิงเนี่ยบังคับให้
มาชี้บ้านของปลา โต๊ยกับแม่เนี่ยไม่รู้เลยว่าคิงเนี่ยเอา
ปืนมาด้วยคิดว่าให้มาชี้บ้านเฉยพยายามห้ามแล้วแต่ว่าถูก
กระทืบ ยืนยันว่าคนก่อเหตุยิงถล่มบ้านปลาเนี่ย คือโต๊ย อ่าคือ ค่ะ
คิงนี่ฮะอันนี้โต๊ยเขาบอกอันนี้คือคิงนะ ใช่ไม่ใช่อย่าง
ไรก็เดี๋ยวต้องรอฟังเขาชี้แจงกันด้วยนะครับ สายวันนี้ครับ
ทุกผู้ชมครับเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากเกิดเหตุยิงถล่มตอน
เช้ามืด ปลาบอกว่าคิงโทรมาหา โทรมาทวงเงินแปดหมื่นนะ แล้วก็ พูด
เชิงข่มขู่ว่าต้องได้เงินทั้งหมด ภายในสิ้นเดือนนี้ไม่อย่าง
งั้นจะกลับมาอีกรอบนึง แล้วเสียงปลายสายมีเสียงผู้ชาย
คนอยู่ด้วยมีบางคำเนี่ยปลาบอกว่าคือพูดเหมือนกับบอกผม
ให้เกียรตินะพี่เป็นผู้หญิงผมยังให้เกียรติอยู่นะ
ไม่ได้ทำความรู้จักกับหนูหนูอีก
หนูไม่หนูไม่มีหรอกพี่ตำรวจตำรวจอะไรหนูไม่มีหรอกหนูไม่มีพวก

ไม่มีใครออกออกตัวค่ะผัวก็ไม่มี

ตามนั้นนะคะพี่ก็อย่างที่บอกอะสิ้นเดือน
สิ้นเดือนคือผมต้องได้เงินครบนะ

สามสิบนะวันที่สามสิบนะคุยกันจีบแบบจิโกเลยนะ

อ่าถ้าไม่อ่าถ้าไม่ได้ก็มาเลย
อ่ารู้เรื่อง รู้เรื่อง

ปลาบอกว่าหลังจากคุยกับคิงเสร็จปุ๊บ
โทรหาโต๊ยเลยเธอบอกเธอโทรหาโต๊ยเลย

ทีแรกชวนโต๊ยเล่นก่อนเล่นแชร์
แนะนำแนะนำปลาบอกปลาแนะนำ
แล้วโต๊ยเขาก็ไปชวนคิงต่อ
แล้ววงแชร์ล้มคิงเนี่ยสูญเงินไปแปดหมื่น
ปลาเลยบอกไม่เป็นไรปลาคนชวนเดี๋ยวปลารับผิดชอบให้

พอคิงโทรมาเรื่องภายในสิ้นเดือนต้องได้แปดหมื่นเนี่ย
เธอโทรหาโต๊ยแล้วคุยอะไรกัน
แล้วไงทำไมทำแบบนี้ ก็มันอะเออบอก
แล้วทำไมมึงทำอย่างนี้กูก็บอกอยู่มึงจะพามาทำไมแล้วมันก็มันก็กระทืบ
สิ่งที่เธอคุยกับโต๊ยนะครับทุกผู้ชมครับปลาเนี่ยวันนี้ที่เราไปคุยด้วยเล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับ
บอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือครอบครัวนะเธอมีลูกสาวอยู่สี่ขวบด้วย
เธอมองว่านี่เป็นการตั้งใจเอาถึงชีวิตนะครับ แล้วก่อนที่จะยิงที่หน้าบ้านเนี่ย
โทรมาเรียกให้เธอออกไปด้วยนะ ถ้าเธอออกไปจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ออกไปนี่ยิงมายิงใส่มาสิบสองนัด
แล้วไอ้วงแชร์เนี่ยที่เขาไปเล่นกันเนี่ยเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เธอก็เลยแนะนำให้เพื่อนเล่นเห็นมีคนเล่นเยอะตามเยอะ
พอมารู้ว่าเอ้าวงแชร์เขาล้มเหรอเนี่ย แล้วเพื่อนที่แนะนำไปเขา เสียเงินไปแปดหมื่น
เธอก็เอารับผิดชอบให้ก็ได้เธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลยนะ
จะเอารถไปค้ำประกันไว้ก่อนหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาค่าเทอมลูกสาวมาจ่ายให้ไปก่อนก็ได้
ถ้าเกิดว่าจะต้องหาเงินมาให้เขาจริงนะครับ
แล้วยังมีคลิปเสียงขู่เพิ่มเติมอีกนะครับทุกผู้ชมครับที่เธอเปิดให้เราฟัง
วันที่สามสิบนะ คุยกันแบบจิ๊กโก๋เลยนะ
ไม่ได้ อ่าถ้าไม่อ่าถ้าไม่ได้ก็มาเลย ไม่ได้เล่น

ใช่แต่เขาเป็นคนพาเพื่อนเขามายิงหนูมายิงบ้านหนู
เป็นคนชี้บ้านค่ะที่ตำรวจกำลังดำเนินเรื่องอยู่
คือเขาตามตรงนั้นไม่ได้ไงคะเขาก็เลยมาตามที่หนู อืมอืม
เห็นบอกว่ามีการมีโทรมาข่มขู่ก่อน ใช่โทรมาข่มขู่
แล้วเขาก็คุยนะคะบอกว่าถ้าถ้าสมมุติหนูหาเงินไม่ได้
แม่หนูอุ้มลูกอยู่อะกลัวโดนลูกไม่อะไรเลยกลัวแล้วกลัวพอเขากลับมาอีกค่ะ จริงๆเงินแค่นี้หนูรับผิดชอบ
ได้แต่ทำไมถึงทำกับหนูอย่างนี้ก็ยังคุยกันได้อะ

ค่ะ แล้วทำไมปลาต้องโอ้โหรับผิดชอบสุดตัวอะไรขนาดนี้ อ่า
หรือว่ารู้สึกเออผิดที่ว่าชวนเพื่อนแนะนำเพื่อนให้ไปเล่น
วงแชร์วงนั้นแล้วแชร์ล้ม แต่ก็ไปยิงถล่มเขาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ คือที่บ้านเนี่ยรถก็ยังจอดอยู่นะครับเต็มไปด้วยรอยกระสุนนะฮะ แม่ของปลาก็อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ก็เปิดบ้านให้ดู คือมันไม่ได้ ค่ะ
แค่รถนะฮะมันเข้าไปถึงตัวบ้านนะฮะ เกือบจะโดนหัวหลานสาวอะตอนหลานสาววิ่งตกใจที่มีเสียงปืนเมื่อเช้ามืดนะครับ
บอกอยู่กันห้าคนนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะแม่ของผู้เสียหาย
ปั้งอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็คือทุกคนก็ตื่น
มากันสามคนนะแบบกินขี่รถมอเตอร์ไซค์สามสามคันแต่ว่า
แต่ไม่รู้หรอกว่ากี่คนแต่ว่ามีเห็นมีผู้หญิงซ้อนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าแต่ว่ามีคนที่เป็นคนยิง
เหมือนจะใส่เสื้อเป็นพวก รถเหมือนพวกส่งอาหาร

ตรงบังเขาเรียกว่าอะไรบางแสงบางแสงตรงนั้น
เสร็จแล้วมันก็ไปโดนสูงสุดที่ติดเพดานเลย
จากนั้นมันเขาบอกว่าเหมือนมันจะเด้งลงมาที่ที่นอน

เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบว่า ให้ไปลงก็คือหยุดเลยทั้งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่สอนอดอนเมืองนะครับ

ภูมิกับการสอนอดอนเมืองบอกว่า
เรื่องของการติดหนี้ใช้หนี้อะไรกันเนี่ย
ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาก็ให้เงินไปแล้วบ้างบางส่วน
แต่มันก็คนละส่วนกับเรื่องการเอาปืนมายิงถล่มนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะไล่ติดตามนะยังผู้ที่
ทางผู้เสียหายเขาบอกนะเรียกให้มาให้ปากคำ
จะได้สอบสวนดำเนินคดีกันต่อไป